ส่วนเรื่องนี้ค่ะใครจะเดินทางช่วงสงกรานต้องตรวจเช็คสภาพรถให้ดี
เพราะว่ากลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเหมือนกับเหตุการณ์นี้นะคะ
ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยมันกลายเป็นอุบัติเหตุน่าสลดใจเลย
มีหนุ่มรายนึงค่ะเป็นชาวศรีสะเกดก็ขับรถกระบะจะพาลูกเมียกลับบ้านช่วงสงกราน
แต่ระหว่างทางคือเริ่มได้กลิ่นไหม้อะค่ะ
ก็เลยจอดข้างทางมาตรวจสอบดูว่ากลิ่นไหม้มันเกิดจากอะไร
แต่ปรากฏว่าช่วงกำลังจะเดินขึ้นรถ
เพราะร้ายถูกรถเก๋งขับพุ่งชนเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุสลดใจนี้เกิดขึ้นที่จุดกลับรถใกล้กับด่านช่างน้ำหนักประโคนชัย
ในที่เกิดเหตุพบนายธีรพงศ์เหรียญทองอายุ สามสิบห้า ปีชาวจังหวัดศรีสะเกษ
บาดเจ็บสาหัสค่ะในตอนแรกมีแผลชะกันที่ศีรษะยาวสิบห้าเซนติเมตร
หน้าผากฉีกขาดเจ็ดเซนติเมตรสะโพกข้างขวาแตกหักขาขวาหักด้วย
หน่วยกู้ภัยพอมาถึงก็พยายามปั๊มหัวใจจะช่วยชีวิตก่อนนำส่งโรงพยาบาล
แต่นายธีรพงศ์ค่ะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบรถกระบะยี่ห้ออีซูซูสีขาวจอดอยู่ริมถนน
สภาพด้านหน้าประตูฝั่งคนขับคือพังเสียหายค่ะ
จากการสอบถามคนที่นั่งมาในรถด้วยก็บอกว่ามากันทั้งหมดสี่คนเป็นพ่อแม่ลูกกัน
เดินทางมาจากปราจีนบุรีจะกลับไปเยี่ยมบ้านที่ศรีสะเกดช่วงสงกรานต์
มีนายธีรพงศ์เป็นคนขับแต่พอขับมาถึงจุดเนี้ย
มันได้กลิ่นเหมือนกับอะไรไม่ไหม้สักอย่างหน้ารถ
นายธีรพงศ์จึงตัดสินใจจอดรถที่จุดกลับรถเพราะว่ามีแสงสว่างของไฟฟ้า
แล้วลงไปเปิดกระโปรงหน้ารถดูว่ากลิ่นอะไรไหม้
แต่ระหว่างที่เดินกลับมาเปิดประตูจะขึ้นรถแล้วอะค่ะ
มีรถเก๋งขับมาพุ่งชนเต็มแรงทำให้นายธีรพงศ์บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตนะคะ
รถเก๋งคู่กรณีเนี่ยสภาพด้านหน้ารถก็พังเสียหาย
จากการสอบถามทราบว่าเดินทางมาจากกรุงเทพจะกลับจังหวัดศรีสะเกษเหมือนกันด้วย
มากันทั้งหมดสี่คนแต่ในรถนั้นไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพประโคนชัยบันทึกภาพจุดเกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็จะสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างละเอียดอีกครั้ง
หาสาเหตุของการเกิดเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ
คือถ้าเราจะจอดรถเช็คสภาพรถหรือว่ารถเสีย
มันก็ต้องมีอุปกรณ์นิดนึงไฟส่องสว่างหรือว่าไฟกระพริบอ่าหรือกรวยที่มาตั้งล่วงหน้าไว้เพื่อป้องกันอันตรายแบบนี้ด้วยเหมือนกัน นะคะ เออ อันตรายเนี่ยเรานะอ่านข่าวแบบนี้เห็น
ตอนหลังขวัญพกแบบไอ้ที่มันเป็นแบบที่พับได้เป็นแสงแบบเหมือนแสงสะท้อนแสงอะสามเหลี่ยม จริงๆ